หลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้มีการประกาศเลื่อน
การนัดฟังคำพิพากษากรณีคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
คือทางญาติเองก็ผิดหวังนะแต่ญาติเขาบอกว่ายังไงก็ตั้งใจ
เดี๋ยวรออีกไม่เท่าไหร่ค่ะยี่สิบธันวาคมนี้เนี่ยนะคะ
ไปดูทางด้านของคุณตาชาญคุณตาชาญหลาโพคุณตาของน้องชมพู่หน่อยละกันค่ะ
คิดดูสิเราตามข่าวนี้กันมานะสามปีกับอีกห้าเดือน
คุณตาน่ะรอคำพิพากษามาตลอดเป็นการรอแบบทรมานใจ
เพราะว่าฝั่งจำเลยเนี่ยก็คือฝั่งแตนแตนคือลูกสาวคนโต
โจทย์ก็คือแม่ของน้องชมพู่ลูกสาวคนที่สอง
คนที่เป็นพ่อเห็นว่าทำให้ครอบครัวครอบครัวต้องแตกแยกผิดใจกันแบบนี้
เอาจริงตาชาญบอกว่าตาชาญรู้สึกไม่ดีส่วนหนึ่งตาชาญทำใจเอาไว้แล้ว
ต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนผิดแม้ว่าในใจลึกเลยจะไม่อยากให้ใครเข้าไปเกี่ยวข้อง
เนื่องจากวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยนะคะลุงพลลูกเขยกับป้าแตนลูกสาวเนี่ย
อยู่ในสวนยางพาราส่วนพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
ก็เห็นว่าอยู่ที่สวนยางพาราด้วยกัน
ทีนี้คุณผู้ชมพอสารมีการประกาศ
เลื่อนฟังคำพิพากษาออกไปเป็นยี่สิบธันวา
รับนะว่าผิดหวังต้องการให้ความจริงปรากฏเร็ว
แต่ถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นแล้วเนี่ย
ตาชาญบอกว่าจะขอรอฟังคำพิพากษาอยู่ที่บ้าน
ทำใจลำบากเหลือเกินที่ต้องไปฟังที่หน้าบันลัง

เราไม่อยากจะไปอยู่ฝั่งป้าแตน
ไม่อยากจะไปอยู่ฝั่งแม่น้อง
พ่อแม่ที่เป็นคนกลาง มันก็หนักใจ
ถ้าไปอยู่ฝั่งแม่น้อง ป้าเขาก็จะเสียใจ
ไปอยู่ฝั่งป้าแม่น้องก็จะเสียใจ
ก็เลยรอฟังข่าวจาก
ต่างจากยูทูปจากนักข่าวนี่แหละดูข่าว

เราก็เลยจะรอฟังตรงนี้

คือสามปีห้าเดือนแล้วครอบครัวก็ทุกข์ใจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแล้วตาชาญก็ลำบากใจด้วย
ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ต้องมีฝ่ายหนึ่งถูกฝ่ายหนึ่งผิด
แต่ว่าท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายก็คือลูกนั่นแหละ

ทีนี้คุณผู้ชมอีกคนนึงจำได้ไหม

คุณน้าของน้องชมพู่เอาจริงก็ผิดหวังพอสมควรนะ

หนึ่งในคนที่ตกเป็นจำเลยสังคมเหมือนกัน

แต่พอสารเลื่อนออกไปเนี่ยก็บอกว่าอะไม่เป็นไรก็รอรอได้นะคะ
อีกหนึ่งคนคือป้าถอนป้าถอนคือใครล่ะป้าถอนเป็นชาวบ้านกกอก
เคยสนิทกับลุงพลเคยสนิทกับป้าแตนและวันนี้มาให้กำลังใจครอบครัวแม่น้องชมพู่
ป้าถอนเนี่ยนะเป็นอีกคนนึงที่รอฟังคำพิพากษา
ตั้งใจรอฟังต่อไปละกันป้าถอนเนี่ยจะไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารด้วย
วางแผนเพราะว่าตอนแรกเมื่อวานตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์
ถอนบอกโอ๊ยตั้งใจไปแล้วจะไปตำส้มตำให้กินกันหน้าศาล
แล้วฝั่งลุงพลล่ะป้าถอนบอกว่าอ๋อก็ตั้งแต่ห่างกันน่ะ
ก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยถ้าเกิดเจอกันก็คงจะเฉยแหละ
ทักทายอะไรกันเป็นพิเศษอันนี้ที่นักข่าวไปคุยกับป้าถอน
ชาวบ้านกกอกมาเมื่อวานนี้นะคะครับ